ครับมวยคู่แรกของเรานะครับ
ฝ่ายน้ำเงินเจนลบหรือยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยว
ใช้เวลา หนึ่ง นาที ห้าสิบสอง วินาที เอาชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์
แสงตะวันเกียรติกำธรไปยกที่สามครับ
บอกแล้วว่าวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือน กัน ครับ
เจ้าตัวเคยแพ้มานะครับแต่วันนี้ทบต้นทบดอก
ชนะน็อกไปยกที่สามเอาไปเลย สามพัน บาทครับ

นี่ครับทำเองรับเองถือเองเลยครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับ

ส่วนน้ำเงินปลายบอกว่ามีของดีมาฝาก

เอ้าติดตามวิทยา ฝ่ายแดงรถถังระยอง
พุ่งศอกสลับเข่าเดินหน้าชวนทะเลาะเขาคือสลาตันโตโยต้าระยอง ลุยกับฝ่ายน้ำเงินดาวโรดนรกแตก หักเหลี่ยมยัดเข่าทะลวงไส้เขาคือมังกรเพชรสกสุไหงยิม ครับมวย
ฝ่ายแดงสลาตันโตโยต้าระยอง

ชกมาแล้วห้าสิบสี่ครั้งชนะสามสิบเจ็ด

หนึ่งพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ยกที่สี่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

อายุ สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐม

ชนะ สี่สิบเอ็ด แพ้ สิบเก้า ครั้ง

ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

อาจารย์สินชัยจุลวงศ์ครับ
ครีมครับ

ดูว่าสาราตันจะเก็บได้ไหม
ก็จะใช้เข่าในครับ ปั้มตีครับ

ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณ อธิวัฒน์ครับ ยกที่หนึ่ง

ผมมองว่ามันจะเป็นโรคติดต่อมันจะลามกันไปเรื่อยเลยนะ

แสงตะวันเกียรติกำทรแพ้ทีโอเจงรบ
ซูจีบะหมี่เกี้ยวในยกที่สามนะครับ
นี่เป็นคู่ที่สองสลาตันเมืองระยอง
โตโยต้าระยองนะครับจากชลบุรีมุมแดงน้ำเงินมังกรเพชร
สกสุไหนยิมจากนครปฐมครับให้คะแนนสามคน
ชนทีอุสมานีนรงรวมจิตแล้วก็ร้อยเอกสมบูรณ์ประพาวงศ์
ต้องบอกว่าความดุดันนี่นะฝ่ายแดงนี่นะชกที่ไหนเนี่ย
ประทับใจคนมวยนะว่าอย่างนั้นเถอะ มันมันเหมาะกับการมาออกทีวี เข้าขาบู

คือการจัดมวยออกทีวีเนี่ยนะทางด้านทีมงานโปรโมเตอร์ทรงชัย

พิจารณานะ พิจารณาถึงตัวมวยคณะมวยต้องอยู่ในความเชื่อถือ ของแฟนเออต้องเน้นหน่อยอืม
เพราะว่าถ้าชกล่ำเนินคนดูก็จะมีเฉพาะในเวทีไง

ไม่ได้ประเภทที่มาเต้นมารอหลังพิงเชือกเชือกบาดหลังนี่ไม่ได้ออกทีวี

พิจารณาเป็นพิเศษนะครับ นี่
กรรมการต้องต้องด้วยนะ ไม่เตะไม่ต่อยต้องเตือนนะ
ไม่ใช่ปล่อยให้เต้นกันเต้นไปเต้นมาไม่ไม่ออกอาวุธอย่างนั้นไม่ได้
ขอบคุณนะครับ กรรมการจากวิแอร์ราชดำเนินโดยคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลคุณไพรปัญญาลักษณ์และคุณศิระเดชสุวรรณาคร
ต้นๆน่าน่ากลัวเลยนะครับกางเกงสีแดงเนี่ยสลาตันโตโยต้าระยองนะครับแรง หนักนี่ไงมาอีกแล้วมีสับศอกสั้นๆสะบัดหน้านิดนึงไม่มีอะไรบอกพี่ไกด์ เอาอีก ก็
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่านักลงทุนอีกคนนึงนะรายนี้

นาทีแรกอ้าวละหมัดขวาโอ้เจอศอกขวาสวนนี่อันตรายแล้วนะ
ถ้าเจอสวนแบบนี้เจ้ามังกรเพชรจังหวะฝีมือลีลาจัดจ้านมากครับเชิงมวยน้ำเงินเนี่ย
สายตาดีผวาเข้าไปนี่ศอกสั้นสับโป๊ะเลยอะ อันตรายทั้งคู่พี่ปะดูแล้วคู่ นี้ยืดเยื้อก็ได้เร็วก็ได้ อืม นะ นี่เด็กใหม่ๆในสายงานวันทรงชัยนี่แหละครับ ต้องวิเคราะห์พิจารณาแบบละเอียดนะครับ ออกมาแล้วเนี่ยเบียด
ปลายต้นๆรับแล้วปลายจะทนไหวหรือเปล่ามังกรเพชรหลายอย่างอะคือการจัดมวยเนี่ยนะไม่ใช่ของง่ายนะบางทีมวยสองตัวคิดว่าจัดง่ายๆไม่ใช่นะ ต้องให้แฟนมวยเขาได้มีออกมาคือให้มันเบียดคู่ขี้ได้เสียไว้อย่างนั้นเถอะ
พอจัดไปแล้วแฟนมวยบอกสูสีนี่แม่ ไม่ได้
อายเลยนะเขินเลยนะเขินเลย ดูครับ

อย่างคู่แรกเนี่ยมองกันได้ฝ่ายแดงนี่เคยชนะนะ
โอ้โหแฟนมวยบนล็อกเองก็ยังมองเลยวันนี้โอ้โหดูแบเบอร์เลย
นี่ยังงงเลยนะเพราะตึกตองโอ้โหมวยมันน่าออกมาในรูปนี้

ยืนมวยรูปร่างหลังจากเปลี่ยนชื่อรูปร่างอาวุธมวยต่างๆทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย
หมดยกแรกปุ๊บเห็นเลยนะโอ้โหน่ากลัวจริงครับ
เคยแพ้คือบรรดาเกจิอาจารย์ไม่รู้กี่สำนักนะ
เปิดมาบอกว่าวันนี้แดงแบร์เบอร์แดงชนะแน่
คือแสงตะวันแต่ต่อยแล้วไม่ใช่คนละเรื่องเลย ใช่หมดยกที่
ครับมวยคู่สองเรานะครับผ่านมายกแรก
ฝ่ายแดงสลาตันนี่โอ้โหนี่ต่อยหมัด

มวยพันดุครับ ครับ ครับใช่ครับ อ่าตาม สไตล์เลยนะ

เขาทำสวยแล้วมีต่อยหมัดฟันศอกเข้าไปฮะ
ไงพี่ชัยในเวทีคึกคักนะ ครับคนแน่นแล้วแน่นสนามเลย
ก็ยังอยู่ในช่วงของเดือนแห่ง
ช่วงนี้ขอบคุณไปยังกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

ไปบนเวทีต่อครับยกที่สองแล้ว

ยกแรกเห็นแล้วนะครับฝีไม้ลายมือ
เหลี่ยมตัวนี่อยู่ที่น้ำเงินแดงนี่ลักษณะ

ไปต้องรีบไปก่อนเลยพี่ ป่าแดง อ่า
ถ้าไม่งั้นยกสี่ยกห้านี่มันเป็นคิวของน้ำเงินโชว์แล้วนะ

แม่แต่ดูรูปร่างช่วงชกของฝ่ายน้ำเงิน โอ้น่ารักน่ารักน่ารัก

เวลาหมัดมาแล้วมีกาดมีบังเรียบร้อยเลย สัญชาตญาณเลย
นะมวยอย่างนี้แพ้ชนะไปกินกัน สี่ห้า นะ กินกันยากอะต้นๆโอ้ตีนขวาสวยงามครับแข้งนี้สองแข้งขวา

มันมาเป็นสูตรไง แต่ก็นิ่งดีนะมังกรเพชร โอ้เจอศอกเจอศอก รอโต้
เจอแข้งขวาโต้คืนคืนไม่คืนคืนด้วยแข้งขวาติดบัง
มังกรเพชรแม่คือคือเป็นมวยที่ออกอาวุธได้เนียนนะ
ไม่ว่าใครออกทิ้งบนล็อกกระเจียวเจ้าทิ้งบนล็อกกระเจียวเจ้าทิ้งอะ
มังกรเพชรมองมองมองบนนะแต่ไต่ล่างอะ

ต้องเปิดเกมต้องเปิดเกม ต้องขยับ
ซ้ายฮุกแล้วตามด้วยแข้งขวา เอาล่ะ

แน่นอนแล้วครับนี่ครับแข้งซ้ายเห็นไหมสวยงามเลย
ตีนหน้ามาถ้าแม่นแบบนี้สลาตันเหนื่อยหน่อย
ถ้ากาดอยู่อย่างนี้นี่ต่อยโดนหน้ายากแล้ว
ป้องกันเลยแกป้องกันดีมากป้องกันหมัดขวาเลยนะ

ลักษณะแบบนี้คือการฟิตซ้อมเตรียมตัวมาดีไง
สรุปแล้วดูเกมแล้วต้องต้องเปิดเกมแล้วนะ
ยังไงก็ต้องลงทุนเปิดเกมนะไอ้เจ้าแดงเนี่ย นี่

เห็นไหมความไวหรือว่าพิ้วต่าง

ถ้าออกก่อนนี่ออกตีนซ้ายไปนี่ส่วนมากจะฟรี
ไล่แขนวงในไล่แขนไล่แขนแล้วตีได้หรือเปล่า บิดกันตีหน้าขาเลย

เหนื่อยนิดนึงครับแล้วต้องน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมด้วยนะครับ
แดงสลาตันโตโยต้าระยอง
มันแน่นอนอยู่แล้วต้องเปิดต้องมานิ่งมาแทร่จ้อง

ยืนคุยแบบนี้ตีนยาวๆของมังกรเพชรกินนิ่มเลยนะ ต้องขยับหน่อยเนี่ยต้องออก ต้องออกเรื่อยๆหมดยกที่สอง ครับมวย
นี่ผ่านมาสองยกครับนี่ภาพช้ายกที่สองสลาตัน ถีบยันไปครับโดนมังกรเพชรหั
แข้งซ้ายเข้าลำตัว สาตัน ตีจะตีหน้าขาแต่ ไม่โดนนี่สาตัน ครับ
ตัว ถึงพริกถึงขิงเลยนะครับมวยคู่นี้ครับ

แม่ประเภทเถียงคำไม่ตกฟากทั้งคู่เลยครับ
ทางด้านสลาตันนี่ต้องเดินแรกนะเดินเข้าแรก
ดูจังหวะเดินเข้าไปใส่หาจังหวะดีนะครับ
แต่ขณะที่น้ำเงินเองมังกรเพชร
มีโต้มีเถียงทุกลูกเหมือนกันครับ
ลุ้นกันยาวๆเลยครับมวยคู่นี้ตามต่อยกที่

ถ้าตีนกับตีนยืนจ้องกันไปจ้องกันมา
คุยกันไปคุยกันมานี่น้ำเงินกินเรียบ

เกมมวยเด็กที่น่ารักทั้งคู่นะว่าอย่างนั้น
เห็นไหมโอ้โหแต่ว่ายังมีหมัดอันตรายนะของสลาตัน
ต้องระวังอยู่หิ้วปีกตีตีไม่ได้แยกสินชัยอินระวง
บางครั้งเนี่ยนะบรรดาพี่น้องแฟนมวยเขาดูว่าโอ้ตอนนี้เชิงมวยไอ้ฝ่ายน้ำเงินมันได้เปรียบ
แต่ว่าราคาไม่มาอาจจะมองว่าเดี๋ยวเบียดเสียดสีแล้วอาจจะยุบก็ได้
เมื่อสักครู่นี่สลาตันโบกมือแล้วบอกเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
อย่าไปลอยเยอะให้มันแลกกันหน่อย

เพราะเชิงนี่ลำบากนิดนึงนี่มีหมัดมาทำลายจังหวะหน่อย

ตรายมากนี่ซ้ายขวาที่ใช้ได้เลยตีน ซ้าย มาเจอ แข้งซ้าย
ซ้ายนี่มันสร้างความลำบากใจให้สลาตันโดยตลอดเลยนะ
เหลี่ยมตัวนะมันได้เปรียบกันหมดอะ
เห็นเลยเห็นออกอาวุธเราเห็นเลยแฟนมวยเห็นด้วย
การยืนระยะแล้วครับคุณผู้ชมแล้วฮุกซ้ายนี่เป็นหมัดอันตรายของสลาตันนะครับ
ต้องป้องกันต้องระวังให้ดีเลย
ต้องรอจังหวะนะครับคือน้ำเงินเตะซ้ายมานี่ฮุกซ้ายคืนเลยอะได้

โอ้ในนี่ลำบากนิดนึงมีภาวะมีภาวะ

อ้าวมังโอ้เต็มเต็มเลยลูกนี้ เต็มเต็มไปเลย นี่ไง
นี่ไง โอ้โหเรียบร้อยเลยกรรมการต้องยุติเลย

ไม่ได้ เลย โอ้โห ทางมังกรเพชรนะครับชนะ ที เค โอ ภายในยกที่สาม

ถ้าคู่แรกเปิดหัวมาเฮียนเนี่ยเดี๋ยวยาว
โดนยังไงนี่ศอกสั้นหลับเลย

งัดเม็ด นี้ ลุกไม่ขึ้นนะมัน เต็มๆเลย เจอศอก งัดเข้าไปไง ไม่ขึ้น พยายามจะพังงะพยายามจะ ลุกขึ้นมาทีหนึ่งนะ
ขึ้นไม่ได้ก็ ลงเปดีกว่า แน่นอนฮะ เนี่ยเขาเรียกว่า
เหมือนฟุตบอลน่ะนะ หรือว่าบุกอยู่ข้างเดียวเลย

นั่นแหละทีเดียวเลยลำบากเลยครับลูกนี้แก้ไม่ตกจริงๆครับ
ถ้าบอกท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณถ้าคู่แรกเฮี้ยนนี่คู่สองคู่สามเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้
และสุดท้ายก็ชนะสวยงามเลยครับ
สลาตันโตโยต้าระยองแพ้ทีโอมังกรเพชรสกสุไหงยิมในยกที่สามพักสักครู่ครับ